ที่เกิดขึ้นกับรถคันนี้รถตู้เขาบอกว่าขับมาแล้วปรากฏว่าแหกโค้งทีนี้พอมันแหกโค้งเนี่ยก็ตกลงไปในเหวลึกแล้วคุณรู้ไหมว่าเหวลึกตรงนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนี่คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยระดมกำลังมาช่วยผู้ประสบภัยคือคนที่ติดอยู่ในรถแล้ววิธีการช่วยเหลือมันเป็นไปด้วยความทุลักทุเลนะคะคือเจ้าหน้าที่
อย่างที่บอกว่าการช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะว่ามันลงไป
เป็นเหวลึกยี่สิบถึงสามสิบเมตรทั้งกู้ภัยกู้ชีพ
ถึงจะเอาตัวคนเจ็บขึ้นมาได้ลองดูสภาพรถตู้ซะก่อน
แล้วคุณรู้ไหมคะว่าเคราะห์ดีใช้คำแบบนี้ทำไม
เพราะรถตู้ตอนตกลงไปมันไปเจอกับต้นไม้
ซึ่งไปติดค้างจึ่งอยู่ตรงนั้น
คุณนึกภาพว่าถ้าไม่มีต้นไม้ต้นนี้ เขาจะตกลงไปลึกกว่านี้อีกนะคะ
แม้จะกระนั้นก็ตามรถก็ยังเสียหายกระจกแตก
มีคนเจ็บถึงสิบรายเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทาง
เอาตัวผู้บาดเจ็บออกมาแล้วรีบลำเลียงส่งโรงพยาบาล
ใช้เวลาในการช่วยเหลือนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
สุดท้ายลำเลียงคนบาดเจ็บขึ้นมาได้ครบทั้งหมดค่ะ
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยค่ะ
คนขับรถตู้ล่ะเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยพี่
คุณนรงเดชศรีบูลบอกแบบนี้ว่า
ก็ขับรถมาจากจังหวัดพิจิตรนั่นแหละ
ผมจะพาผู้โดยสารที่มาด้วยกัน
เสียหลักแหกโค้งและตกลงไปแบบนั้น
ก็อย่างที่ว่าค่ะดีค่ะที่ลงไปค้างอยู่ตรงต้นไม้
และไม่มีรถสวนทางมาชนประสานงากัน
แล้วก็เลยทำให้อย่างน้อยก็ไม่มีคนถึงแก่ชีวิต

บอกว่าเดี๋ยวจะรอให้ผู้บาดเจ็บคนขับมา

เดี๋ยวต้องสอบสวนต่อไปว่าสรุปแล้ว

คือบางคนเนี่ยเขามีห้อยพระด้วยนะฮะคุณขวัญคุณผู้ชมครับ

อย่างเช่นคุณลุงคนนี้เห็น ที่คอเขาไหม ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับคุณขวัญครับลักษณะคล้ายหลวงปู่ทวดหรือเปล่า

เขาบอกว่าลักษณะ คล้าย ๆถ้าหากว่าใครเป็นครอพระเนี่ยสามารถที่จะส่งข้อความมาบอกเราได้ดิฉันไม่เชี่ยวชาญดิฉันไม่แน่ใจจริงๆ
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อเขาบอกว่าส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ทุกคนในรถเนี่ยปลอดภัย
คือไม่มีใครเจ็บหนักหรือไม่ถึงแก่ชีวิต
อาจจะด้วยปฏิหารของพระที่ห้อยคอด้วยที่บูชาด้วยหรือเปล่า
แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งสำคัญที่ต้องมีก็คือสติแล้วก็ไม่ประมาท
เพราะอุบัติเหตุช่วงนี้เกิดจากบางทีไม่ชินทางถนนลื่นเพราะอะไรล่ะ
ฝนยังตกอยู่ใช่ไหมครับ ยังไม่ได้เข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการนะ ที่โคราชครับฝนใช่ค่ะ